คุณผู้ชมเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเกิดขึ้นทุกปี
โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดรับน้อง
ทำให้มีเด็กนักศึกษาหรือว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดเป็นการรับน้องโหดนอกสถานที่ที่นครราชศรีมา
น้องปีหนึ่งมหาวิทยาลัยดังโคราชถูกรุ่นพี่ปีสอง
พาไปรับน้องนอกมหาวิทยาลัยสุดท้ายล้มลงช็อกตาเหลือก
หมด หมดสติแล้วก็เสียชีวิตเลย

กิจกรรมรับน้องเป็นสิ่งที่นักศึกษาเชื่อว่าเป็นประเพณีที่ยึดถือสืบต่อกันจากรุ่นต่อรุ่น
แต่เป็นความรุนแรงที่ผู้กำหนดก็คือรุ่นพี่อย่างเหตุการณ์ครั้งนี้
ส่งผลให้นายพัดยศชนพักดีอายุสิบเก้าปีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเสียชีวิต หลังเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ในวันนั้นรุ่นพี่ได้นำตัวนายพัดยศพร้อมกับรุ่นน้องคนอื่นรวมสามสิบเจ็ดคน
มาทำกิจกรรมรับน้องกลางทุ่งนาโดยให้ถอดเสื้อผ้าก่อนจะบังคับให้ร้องเพลง
หากมีคนร้องผิดก็ต้องถูกทำโทษทั้งหมอบคลานชกท้องและหน้าอก
จนสุดท้ายนายพัดยศหมดสติล้มลงโดยหนึ่งในผู้ถูกทำร้ายเช่นเดียวกันกับนายพัดยศ
ยืนยันว่าที่ต้องมาร่วมกิจกรรมรับน้องเพราะว่าหากไม่ร่วมกิจกรรมจะไม่มีสังคมในสถาบันการศึกษา
และถูกเพิกเฉยจากรุ่นพี่
ส่วนมากก็ไม่ได้ผิดหรอกครับแต่ว่ามันเหนื่อยจากแบบเขาสั่งหมอบอะไรคานอะไรอย่างนี้แหละครับ
ทุ่งนามันก็ร้อนด้วยตอนนั้น
ก็เลยเปรมน่าจะโดนต่อยแล้วก็ช็อก
ท้องบ้างโดนหน้าอกบ้างนิดนึงแต่ส่วนมากจะเป็นน่าจะเป็นท้องครับ แต่ที่จุกนั่นก็หน้าอกแรงครับแล้วแต่คนบางคน คนหนึ่งถ้าสมมติว่าร้องหนึ่งเพลงหลุด ก็คือ ต่อยท้อง ต่อยกี่ทีคนหนึ่งต่อยกี่ทีครับ
ต่อยก็หนึ่งครั้งครับ ครับ หนึ่งครั้ง ต่อหนึ่งเพลงหรือต่อหนึ่งประโยค ต่อหนึ่งเพลง

พี่เขาสั่งมาทีละคนมีคนเดียวที่
คนสั่งมีสิทธิ์ทำคนเดียวครับคนอื่นก็ได้แต่ยืนดู
ขณะที่หนึ่งในรุ่นพี่ที่เป็นผู้รับน้องยืนยันว่า
การรับน้องเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา
เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีในกลุ่ม
ไม่ได้มีการบังคับให้รุ่นน้องต้องร่วมกิจกรรม
แต่หากใครไม่เข้าร่วมจะไม่ได้รับการยอมรับ
โดยเรื่องที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะเกิดความสูญเสีย
เพราะที่ผ่านมาก็เคยจัดกิจกรรมแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
แต่ก็พร้อมน้อมรับความผิด รุ่นพี่ไม่เคยบังคับเอารุ่นครับ ครับ ก็คือใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร อ๋อไม่เคยบังคับใช่ไหม แล้วมันมันมันมีแบบว่ารุ่นน้องไม่ไม่มารับ มันก็มีครับ เพราะรุ่นน้องบางคนก็ไม่เอารุ่น
มรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คาดคิดว่าลูกชายจะต้องมาเสียชีวิตกับกิจกรรมรับน้อง
ส่วนกลุ่มรุ่นพี่ทั้งเจ็ดคนที่ทำร้ายร่างกายลูกชาย
ได้เข้ามาขอขมาแล้วซึ่งก็ได้มีการต่อว่ากลับไป

เพราะไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสีย
พร้อมกับยืนยันจะดำเนินคดีกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกชายอย่างถึงที่สุด
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสพมะเริงได้มีการเรียกทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
ก่อนแจ้งข้อหากับรุ่นพี่ที่ทำร้ายร่างกายนายพัดยศทั้งเจ็ดคน